สำหรับกรณีหน้ากากอนามัยขาดแคลนเชื่อว่าหลายคนเห็นโพสต์ในโซเชียลมีเดียเยอะแยะมากมาย
ซึ่งเป็นโพสต์ที่ออกมาเรียกร้องโดยกลุ่มแพทย์กลุ่มพยาบาลแล้วก็โรงพยาบาลเองนะคะ
ทีนี้ปรากฏว่ามันมีน้ำพึ่งหยดเดียวเกิดขึ้นคุณผู้ชม
เพราะว่ามีการถูกข่มขู่ค่ะ
กลุ่มแพทย์กลุ่มพยาบาลเนี่ยถูกข่มขู่จากสาธารณสุขจังหวัด
ไม่ให้โพสต์เรื่องเกี่ยวกับวิกฤตหน้ากากอนามัยในโรงพยาบาล
ใครทำนะเดี๋ยวข่มขู่ว่าจะปลดผู้อำนวยการโรงพยาบาลออกเลย

จากคำพูดแบบนี้ทำให้ทั้งหมอทั้งพยาบาลลุกขึ้นประท้วงกันเกือบจะทั่วประเทศเลยนะคะ
จุดเริ่มต้นเนี่ยมันเกิดจากกรณีที่แพทย์หน่วยศัลยกรรมหัวใจและทรวงอกโรงพยาบาลหาดใหญ่
เขาโพสต์ภาพหน้ากากอนามัยที่เต็มไปด้วยเลือด
กระเซ็นอยู่ทั่วไปหมดเลยนะคะ
แล้วก็เขียนข้อความบอกว่าหมอใช้หน้ากากผ้าแทนไม่ได้ขอรับบริจาค
ประชาชนหน่อยเพื่อยับยั้งวิกฤตหน้ากากอนามัยเนี่ยค่ะเห็นไหมมันใช้ไม่ได้จริง
แล้วยิ่งหมอผ่าตัดเคสฉุกเฉินเคสอุบัติเหตุ
หน้ากากอนามัยคำว่าอนามัยคือใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง
คุณจะบอกให้แพทย์พยาบาลใช้ซ้ำเป็นไปไม่ได้

สาธารณสุขจังหวัดไม่พอใจ
สั่งห้ามหมอและโรงพยาบาล
โพสต์เกี่ยวกับวิกฤตหน้ากากอนามัยในโรงพยาบาล
ทั้งๆที่นี่คือปัญหาใหญ่และรัฐเองก็ยังแก้ไขไม่ได้เลย
นี่แหละค่ะมันถึงได้เป็นจุดที่บุคลากรทางการแพทย์เขาต้องลุกขึ้นมา
เรียกร้องสิทธิ์ทั้งสิทธิ์ของตัวเขาในฐานะคนทำงาน
แล้วก็สิทธิ์ของผู้ป่วยด้วยเพราะมันคือความสะอาดและมันคือความปลอดภัย
ล่าสุดมีอีกหนึ่งโพสต์นะคะของนายแพทย์วีรชัยโคสุวรรณ
ผู้เชี่ยวชาญด้านออโทปิดิกโรงพยาบาลขอนแก่น
โพสต์ภาพและข้อความ
เรียกร้องให้รัฐบาลจัดหาหน้ากากอนามัยให้โรงพยาบาลให้เพียงพอ

มีการนัดบุคลากรทางการแพทย์มาร่วมกันแสดงจุดยืนพร้อมกันวันนี้
ที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วยนะคะ

บุคลากรทางการแพทย์เขาก็มาติดกัน
คือเช่นเดียวกันกับที่พยาบาลท่านหนึ่งนะคะ
ก็ออกมาแสดงจุดยืนคัดค้านการแจกเงิน สองพัน บาท
ซึ่งส่งผลให้หน้ากากอนามัยกลายเป็นสินค้าหายาก
แม้แต่ในโรงพยาบาลก็ยังใช้มีใช้ไม่เพียงพอ
แล้วก็เรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยนำเงินไปช่วยทางการแพทย์แทน
โดยเธอเองมีการถ่ายภาพตัวเองนะคะ
ถือป้ายกระดาษระบุข้อความว่า
แฮชแท็กช่วยการแพทย์เถอะ สองพัน บาท
ซึ่งโพสต์และภาพนี้ถูกแชร์ไปมากกว่า ห้าหมื่นห้าพัน ครั้ง
มีคนเข้าไปแสดงความเห็นเชิงเห็นด้วย
แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับผู้โพสต์เนี่ยเป็นจำนวนมาก
อันนี้เป็นภาพที่ออกมาสักสองวันสองวันก่อน
แล้ววันนี้ล่าสุดนายกรัฐมนตรีก็มีการประกาศออกมาแล้วนะคะ
นโยบายการแจกเงินเนี่ย ไม่มีแล้ว
ถอยดีกว่า ไม่ขอสวนกระแสบอกว่าขอพักไว้ก่อน
แล้วจะไปแจกเมื่อไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวดูอีกทีละกันว่าช่วยยังไงได้
แต่เห็นประชาชนบอกไม่ให้แจกก็อะไม่แจกก็ไม่แจก